หนึ่งเหตุสลดนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจรถไฟเขาตั้งวงดื่มสุรากัน
ตั้งแต่เช้าเลยนะตั้งแต่บ่ายจนถึงค่ำนะครับ
พอดื่มสุราเสร็จแล้วมีคนหนึ่งเดินออกจากวงไป
ไปเอาปืนมายิงเพื่อนร่วมวงดื่มสุราจนเสียชีวิต

เพราะว่าก็เป็นเพื่อนกันนะดื่มสุราร่วมกันอยู่ดีนะ
แต่พูดคุยไปพูดคุยมาอาจทราบแล้วว่า
น่าจะเกิดจากการพูดไม่เข้าหูไม่เข้าหูคนเมาอันนี้สำคัญเลยนะ
ครับแล้วคนก่อเหตุนี้เป็นตำรวจด้วยนะตำรวจรถไฟนะฮะ

ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีเข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่ง
ในชุมชนหนองเหล็กเทศบาลนครอุดรธานี
แล้วก็พยายามช่วยกันเกลี้ยกล่อมร้อยตำรวจเอกสมสดีสุธิประพา
เป็นรองสารวัตรสถานีตำรวจรถไฟหนองคายค่ะ
หลังจากที่ก่อเหตุใช้ปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
ยิงเพื่อนร่วมงานไม่ได้เสียชีวิตคนเดียว
ยิงไปสองคนเสียชีวิตทั้งสองคนเลยนะคะ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือร้อยตำรวจเอกสมชายศรีดายา
และร้อยตำรวจโทชาญชัยภาคอินซี
เป็นอดีตตำรวจรถไฟซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุ
เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัวร้อยตำรวจเอกสมสดีเอาไว้ได้ก็คือผู้ก่อเหตุ
ก็พบว่าช่วงนั้นผู้จำไม่รู้เรื่อง
เนื่องจากอยู่ในอาการเมาสุรา
ตำรวจก็เลยยึดอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
พร้อมส่งตัวให้พนักงานสอบสวนค่ะ
ด้านในสัญญาพันธ์สุภาณการพันโรง
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยเล่าให้ฟังตั้งแต่ประมาณบ่ายสองกว่า
ร้อยตำรวจเอกสมชายพร้อมกับเพื่อนอีกประมาณ สามถึงสี่ คนมาตั้งวงดื่มสุรา
ในบ้านของร้อยตำรวจโทชานชัย
ซึ่งอยู่ห่างจากโรงพักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
โดยบรรยากาศในการดื่มกินก็ปกตินะ
ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกันแล้วก็ดื่มไปจนถึงประมาณสี่โมงเย็น
ร้อยตำรวจเอกสมสดีผู้ก่อเหตุ
มีอาการมึนเมาลุกออกจากวงไปโดยไม่ทราบว่าไปไหน
แต่หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงเดินกลับมา
แล้วก็ตรงดิ่งเข้ามาก่อเหตุสลดก็คือยิงเพื่อนตำรวจสองนาย
พร้อมทั้งไล่ให้พานโรงหนีไปแล้วตัวเขาเองก็วิ่งหนีไปเหมือนกันค่ะ
เขามีอะไรกันผมไม่รู้ครับผมไม่ทราบ
ตั้งแต่กี่โมง ก็กินช่วงประมาณบ่ายสองครับ แล้วแกมาแกก็ยิงเลย ผมก็ผมก็ ไม่ใช่ สมศดีเป็นคนยิง สมศดีครับ ครับ ผมเลยไปแย่ง อ่าแล้วเป็นไงต่อ ผู้กองชายเป็นคนยิงใช่ไหม สมอะไรนะ สมศดีเป็นคนยิงผู้กองสมชาย ผู้กองชาย
เดินเดินตามกันออกมา ใช่ครับเดินตามออกมาแล้วก็พอดี หมวด ชาญชัยเดินมาด้วยแกก็ยิงผมผมเลยกอดเหวี่ยงกันผมเลยว่าป๋าไปยิงเขาทำไมมีอะไรผมผมก็เลยมึงไม่เกี่ยวมึงหนีไป
พลตำรวจตรีเพียรพงศ์วงสมาน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไรนะคะ
เพราะว่าทั้งหมดนั่งดื่มสุรากันตั้งแต่บ่าย
และร้อยตำรวจเอกสมศดีผู้ก่อเหตุ

ผู้จาวกไปวนมาจนไม่สามารถจับใจความได้ด้วย
ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่สอบสวนก่อนนะคะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ ครับ